คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกรู้สึกสบายใจขึ้นมา
เรื่องอะไรฮะ เป็นเรื่องราวดีชวนประทับใจค่ะ
ใช้คำนี้ดีกว่าเป็นเรื่องชวนประทับใจเพราะว่ามีคนเขามาโพสต์เรื่องราวผ่านในโลกโซเชียลนะ
บอกว่ามีคนให้เงินร้อยหนึ่งมาทำบุญ
แล้วคนคนนั้นเนี่ยคือนักโทษที่อยู่ในรถในรถของผู้ต้องขังค่ะ
แล้วแล้วเขาก็โยนเงินนี้ผ่านไอ้ซี่ลูกกรงตะแกรงมาแล้วก็บอกว่าฝากทำบุญให้หน่อยร้อยหนึ่งแบบนี้
ภาพนี้เลยค่ะที่มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แฟร์พงธาดานะคะ
ก็เป็นแบงค์ร้อยสีแดงคุณผู้ชมเห็นไหมม้วนเป็นแบบเป็นแท่งเล็กอะค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความเล่าให้ฟังบอกว่าแบงค์ร้อยใบนี้ไม่ใช่ของผม
แล้วก็ไม่ได้มีคนทำตกนะแต่มีคนตั้งใจโยนลงพื้นเพื่อที่จะให้คนเก็บ
ตอนนั้นผมกับแฟนสาวเนี่ยเดินไปเที่ยวงานที่งานเจดีสมุทรปราการ
แล้วก็เดินได้สักพักหนึ่งมีรถมอเตอร์ไซค
ตำรวจขับนำมาก่อนเหมือนเป็นรถเปิดทาง
ให้รถของผู้ต้องขังขับผ่านมา
ขบวนยาวเป็นกิโลเลยค่ะคนก็ยืนดูทั้งสองฝั่งเลย
พอรถของผู้ต้องขังผ่านหน้าไปนักโทษคนหนึ่งเนี่ย
เขาวิ่งมาเกาะที่ตะแกรงเหล็กแล้วก็โยนเศษกระดาษสีแดง

ตอนแรกค่ะคุณผู้ชมเจ้าของโพสต์เขางง
พอหันไปดูเอ๊ะเศษกระดาษอะไรแดงที่นักโทษโยนลงมา
ก็ทำให้รู้ว่าอ๋อนี่คือแบงค์ร้อย
ที่เขาแบบม้วนแล้วก็หย่อนผ่านตะแกงซี่เล็กออกมาค่ะ
เหมือนกับบอกจะให้ใครก็ได้ไปช่วยเขาหน่อยคือทำบุญให้เขาที
เขาไม่มีโอกาสในการไปทำบุญด้วยตัวเองก็ฝากหน่อยนะฮะ
แล้วคนที่ดูอยู่สองฝั่งทุกคนมองที่แบงค์

เจ้าของโพสต์ที่เขามากับแฟนเนี่ยแหละไปหยิบแบงค์ร้อย
แล้วก็ไปทำตามคำขอของผู้ต้องขังแล้วนะคะ
ท้ายโพสต์ด้วยบอกว่าทำบุญให้พี่ตามที่พี่ขอแล้วนะ
หลายคนได้อ่านโพสต์นี้นี่คือเจ้าของโพสต์นะคะคุณผู้ชม

ข้อความดิฉันเข้าไปดูนี่เป็นหมื่นข้อความเลย
บางคนบอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นการทำดีครั้งสุดท้ายของนักโทษคนนั้น
ซึ่งถือว่าเขาโชคดีมากที่มีคนเก็บเงินของเขาไปทำบุญให้
แต่หลายคนนะคะเท่าที่เข้าไปดูนะคือชื่นชมเจ้าของโพสต์
เหมือนกับเจ้าของโพสต์เป็นสะพานบุญให้กับนักโทษคนนั้น
หลายคนก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับเจ้าของโพสต์นะคะ
แล้วก็ขอให้ผลบุญส่งไปถึงนักโทษคนที่โยนแบงค์ร้อยด้วยนะคะ